ไปดูข่าวนะครับผู้หญิงคนนี้นะฮะโอ้โห
โวยเลยโวยผ่านเฟซบุ๊กเลยแหละบอกว่า รถกระบะถูกเผา
ถูกเผาได้ยังไงฉันจอดรถอยู่ในบ้านแล้วเธอสงสัยใครอะ
สงสัยอดีตน้องเขยอดีตน้องเขยจะมาลงมือหรือเปล่า
เหตุการณ์ดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นเมื่อช่วงตีสามของวันที่สาม
พฤศจิกายนที่ผ่านมาในพื้นที่อำเภอวาปีปฐุมจังหวัดมหาสารคาม
คุณรินคุณรินเนี่ยเธอเป็นเจ้าของรถกระบะนะครับ
เล่าบอกว่าเธอให้น้องสาวนะครับเอารถคันนี้ไปใช้
จากนั้นก็มีคนแอบมาเผารถของเธอทั้งที่จอดอยู่ในบ้าน
ขณะที่บ้านของเธอนะครับไม่มีกล้องวงจรปิด
ก็เลยไม่รู้จะเอาหลักฐานอะไรไปเอาผิดคนก่อเหตุ
คนร้ายคาดว่าน่าจะเป็นอดีตน้องเขยเธอว่านะนะฮะ
เพราะว่าวันที่เกิดเหตุเป็นวันเกิดของเขา
จากนั้นไฟก็มาไหม้รถของเธอ ส่วนปมการก่อเหตุ
น่าจะมาจากอดีตน้องเขยแค้นที่ถูกน้องสาวขอเลิกครับ
ทุกวันนี้ผู้ก่อเหตุยังส่งข้อความมาข่มขู่ครอบครัว
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุเธอบอกเธอไปแจ้งความแล้วล่ะ
ที่สพวาปีปฐุมนะครับแต่คดีเนี่ยไม่คืบหน้าครับ
ช่วงประมาณตีสามน่ะมันมีเสียงเสียงรถ แล้วก็ไฟแดงขึ้นมา
แล้วคนเขาก็วิ่งมานั่นแหละเขาก็พยายามดับไฟ
แล้วมันไม่ไฟก็ไม่ดับแล้วก็เลยต้องโทรแจ้งตำรวจแล้วก็ดับเพลิงอะค่ะ
แต่ที่หน้ารถอะมีร่องรอยของการเอาขยะมาเผามาเผาตรงหน้ารถ
ใส่ถุงหูหิ้วมา ยัดไว้ตรง ล้อหน้าข้างซ้ายอะค่ะ
สงสัยแฟนเก่าของน้องสาวอะค่ะ
แต่ผู้ชายคนนี้คือเขาโทรมาข่มขู่ทุกวันไง

เขาต้องเขาบอกว่าครอบครัวพี่ทำร้ายชีวิตเขา อืม ค่ะ